ตอนนี้นักไวรัสวิทยาก็มีการห่วง

คือก่อนหน้านี้เราก็จะแบบ ไล่มาแบบเยอะมาก

คือดรอนันต์จงแก้ววัฒนาค่ะ
ท่านก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่า

ก็ออกมาจากทางสาธารณสุขของทางฮ่องกงเอง
คือ มันมีความน่าสนใจคือ
ในประเทศ ยี่สิบเก้า คน
ทีนี้ค่ะยี่สิบสี่คนตรวจพบตอนเดินทางมาถึง
อีกห้าคนเนี่ยไปแสดงผลตอนที่ไปอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ยสองวัน
แล้วส่วนใหญ่พบว่าเดินทางมาจากซิงคโปร์นะคะ
แต่ที่น่าสนใจคือมันมีสามคนเนี่ยค่ะ

ก็เลยคาดการณ์อาจจะเป็นไปได้ว่า
ในประเทศไทยแล้วแต่ว่า
ก็อาจจะยังสุ่มตรวจไม่พบเพราะจริงจริงบางที
เวลาคนที่เป็นโควิดในประเทศไทยเอง

แบบทุกคนเขาเป็นการสุ่มเอามาตรวจนะคะ
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสามคนนั้นเนี่ย

ดังนั้นยังสรุปไม่ได้จากข้อมูล

ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงสาธารณสุขของซิงคโปร์เอง
เขามีการออกมารายงานค่อนข้างชัดเจนนะคะ
เขาบอกว่าคือมันมีการระบาดของโควิดละลอกใหม่ในประเทศสิงคโปร์
ซึ่งมันเห็นได้จากตัวเลขของคนที่ติดเชื้อค่ะ
จาก หนึ่งพัน คนเนี่ยเพิ่มเป็นแบบว่า หกพัน เจ็ดพัน คน
รวมไปถึงคนที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยมัน
เห็นตัวเลขชัดเจนเลยว่าคนที่เข้าโรงพยาบาลในสิงคโปร์มันขยับมากขึ้น

ซึ่งข้อมูลไวรัสที่สร้างปัญหาในสิงคโปร์ก็คือไอ้สายพันธุ์นี้ค่ะ
ก็คาดว่าเกิดขึ้นในผู้ที่ติดไวรัสสองสายพันธุ์นี้พร้อมกันนะคะ
ดังนั้นก็คือเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
แต่ถ้าเป็นทีมวิจัยของทางปากกิ่งเองค่ะ
หรือว่าการติดเชื้อในธรรมชาติได้น้อยที่สุด
หมายถึงวัคซีนกับติดเชื้อแล้วว้าย
น้อยที่สุดในบรรดาสายพันธุ์ที่ระบาดในปัจจุบันนี้

แต่หลายคนก็บอกว่าก็อยู่กับมันแล้วตอนนี้

ในยุโรปอะค่ะตอนนี้นอกจากโควิดเองเนี่ยคนติด ไข้หวัดใหญ่กันเยอะมากเลย
ที่ตอนนี้ที่เจอเนี่ยคือออสเตรเลียบังกลาเทศเดนมาร์กอินเดียญี่ปุ่น
แล้วก็สหรัฐอเมริกาตั้งแต่สิงหาตั้งแต่เดือนสิงหา
คมแล้ว อ้าวเหนื่อยอีกแล้วเหรอ ไม่หรอกเขาก็ พี่ว่าไข้หวัดสายพันธุ์เออะน่ากลัวกว่า แล้วคนติดเยอะด้วย ตอนเนี้ยคนติดไข้หวัดสาย พันธุ์เอ ไปถามไปถามเพื่อนๆอะตอนเนี้ยตามโรงพยาบาลโควิดน้อย เพราะคนอะคน ไข้ หวัดใหญ่เยอะ ใช่
คนเป็นโควิดอะรู้จักการดูแลตัวเองแล้ว เขาไม่รับโควิดใช่ไหม แล้วก็ ส่วนใหญ่โรงพยาบาลตอนนี้ไม่ค่อยได้รับไม่ได้รับ เข้าไปแบบรักษาเพราะว่าส่วน ใหญ่อะถ้าไม่ได้มีอาการเยอะมาก ค่ะ อืม ใช่

ที่บ้านกันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไข้หวัดสายพันธุ์เอโอเคแหละอาจมันอาจจะไม่ต้องพักยาวเหมือนโควิด
ไม่ออกเลยนะว่าแบบโควิดหรือว่าไข้หวัดใหญ่ ไอ้แจ็คก็เป็น สายพันธุ์เอ
สามวันเนี่ยหายไปเนี่ย ตอนแรกก็ตกใจด้วยว่าติดโควิด
คือไม่มีเสียงเสียงค่อยๆหายไปอะไรเงี้ย แต่โควิดอะ อืม ค่ะ
มันจะเสียงหายไปเลยถูกต้องไหมล่ะมันจะแบบ เจ็บคออะไรอย่างเงี้ย
เจ็บคอไปเลยแต่อันนี้จะค่อยหายแล้วก็จะเหนื่อย
ถามอีแจ๊คบอกตังค์เพราะคุณแจ๊คเขารับแพ็คเกจทัวร์ครบครบทุกแพ็คแล้วนี่